มาต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับหมอสองนพรัตน์
ก่อนหน้านี้เนี่ยได้ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์
ฉันสามีภรรยากับหญิงแย้อดีตภรรยาไปเป็นที่เรียบร้อย
เรียกได้ว่าคบกันนานแต่งงานปุ๊บเลิกสายฟ้าแลบเลย
แล้วพอเลิกกันไปเนี่ยหญิงแย้เขาก็เดินทางตามชีวิตของเธอเองเลยนะคะ
เปลี่ยนหมอไหมเปลี่ยนหมอสิ

ทันทีตอนที่คบกับอดีตแฟนหนุ่มเนี่ย
ก็ถูกสั่งห้ามมาตลอดเลยนะคะ
ล่าสุดหมอสองก็ได้เผยถึงประเด็นนี้ผ่านทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
ว่าตั้งแต่เลิกรากันไปเนี่ยไม่ได้ติดตามข่าวคราวของอีกฝ่ายเลยเหมือนกัน
ส่วนตัวเองก็เดินหน้าทำงานเกี่ยวกับความสวยความงามเพียงอย่างเดียว

บอกว่ายังไม่มีใครมาดูแลหัวใจเป็นพิเศษจ้า
ต้องบอกไม่ได้ติดตามเลยจริงคือตั้งแต่เมื่อเกิดเหตุเมื่อปีที่แล้ว

แต่มีบ้างที่เพื่อนเราหรือว่าคนอื่น
เขาไปแคปไปอะไรส่งมาให้เราดูแล้วก็บางทีเราก็ไม่ได้อยากดู
ปล่อยผ่านได้คือไม่มีอะไรเราไม่ได้มีความรู้สึกอะไรแล้ว
พอไม่มีความรู้สึกปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนเป็นเรื่องราวหนึ่งที่ผ่านเข้ามา

เพราะมันเป็นเหมือนไม่ได้มีความรู้สึกอะไรอย่างนั้นครับ

ตอนนี้ยังคงมุ่งมั่นอยู่การทำงานนะฮะ
ก็ยังคงเป็นเรื่องของมุ่งมั่นโฟกัสเรื่องการทำงานมากกว่านะฮะ
ก็ยังตอนนี้ก็ยังเรียกว่าโสดอยู่ยังโสดอยู่
ยังมุ่งมั่นอยู่กับการทำงานรวยด้วยโสดด้วย
เป็นหมอที่เก่งด้วยสาวคะ

ดิฉันเชื่อว่าตอนนี้โสดแต่ถามว่ามีคนในใจไหมเนี่ย

จะรู้อะไรบางอย่างเชอรี่เป็นแบบนี้ตลอด
เก็บไว้ดีกว่าเดี๋ยวโดนหมอสองว่าเอานะคะ